ไปดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างนะครับ

ยังยืนยันที่จะนัดเคลื่อนไหวชุมนุมในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม

โดยมีเป้าหมายที่จะปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีคาดว่า
ผู้ชุมนุมจะไม่มากสามารถรับมือได้ครับ

ไซต์ของเยาวชนปลดแอบยังคงประกาศนัดรวมพลกันนะครับ
ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สิบสี่ นาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ก่อนจะเคลื่อนขบวนไปล้อมธรรมเนียบรัฐบาลขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จึงให้ผู้มาชุมนุมเตรียมตัวแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมสำหรับการเคลื่อนขบวนนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีการโพสต์ว่ามีเจ้าหน้าที่ไปกดดันบริษัทที่ให้บริการรถสุขาบอกว่า
ถ้าเอารถไปให้บริการผู้ชุมนุม ตำรวจจะแจ้งข้อหา ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะครับแกนนำได้เปลี่ยนแผนนะครับเมื่อนัดรวมตัวกันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเก็บกระถางต้นไม้ทั้งหมดครับ
แล้วจะเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลทันที
ด้านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ท่านระบุว่า
ตอนนี้รับทราบนะครับข้อมูลมาบอกว่ามีประชาชนมาจาก สี่สิบถึงห้าสิบ จังหวัด
เริ่มทยอยเข้ามาบ้างแล้วแต่ยังไม่มากไม่ถึงหลักหมื่น
ให้ทางตำรวจเนี่ยติดตามการเคลื่อนของมวลชนอยู่นะครับ
แต่ก็ไม่ประมาทบอกว่าหากพูดไปเดี๋ยวสถานการณ์มันเปลี่ยนข้อมูลมันก็เปลี่ยนไปด้วย
สอดคล้องกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีครับที่คาดว่าผู้ชุมนุมจะไม่มาก
จะสามารถรับมือได้ครับ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือ
สำหรับการชุมนุมประท้วงขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชากันหน่อยนะคะ

นครบาลมีการประชุมร่วมกัน
นำโดยพลตำรวจตรีปียะตาวิชัย
พลตำรวจตรีจีรสารแก้วแสงเอกนะคะ
รองผบชนนี่ค่ะร่วมกันแถลงข่าวแบบนี้นะคะ

โดยพลตำรวจตรีปิยาตาวิชัยรองผบชนบอกว่า
ตอนนี้พร้อมในการดูแลความสงบเรียบร้อยของกลุ่มผู้ชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร
ที่เขาจะนัดชุมนุมกันบริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตย
ในวันพรุ่งนี้สิบสี่ตุลาคมค่ะ
ตอนนี้มีการประชุมระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็มีการสั่งการให้ตั้งด่านความมั่นคง
ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล ยี่สิบเอ็ด จุด
ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
เพื่อมีการคัดกรองแล้วก็ตรวจอาวุธพร้อมขอกำลังตำรวจควบคุมฝูงชน
จากภูทรภาคต่างรวมไปถึงตำรวจตระเวนชายแดน
พร้อมกับเอาอุปกรณ์ประจำกายเข้ามาช่วยดูแลเรียบร้อย
ความเรียบร้อยของม็อบด้วยนะคะสถานที่ต่าง
เห็นบอกว่าจะมามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นายหรือสักประมาณ หนึ่งร้อย กองร้อยนะคะ
โดยการปฏิบัติจะเน้นการเจรจาเป็นหลักจะไม่มีการพกพาอาวุธเด็ดขาด
ป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่อาจจะใช้สถานการณ์การชุมนุม
สร้างความวุ่นวายซึ่งตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างการประเมินด้านการข่าวในการตั้งจุดตรวจจุดสกัด
โดยแบ่งพื้นที่การรักษาความปลอดภัยเป็นสามวงรอบได้แก่วงรอบที่หนึ่งก็คือ
วงรอบสนามหลวงท่าพระจันทร์ถนนราชดำเนินวงรอบที่สองก็คือ
รอบอนุสาวรีประชาธิปไตยถนนราชดำเนินและวงรอบที่สามก็คือ
ตั้งแต่สะพานมักขวานรังสรรค์นะคะคือพยายามที่จะไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ไปที่บริเวณรอบธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ ทีนี้รองผบชนอีกท่านหนึ่ง ครับ
พลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอกยอมรับว่าการชุมนุมในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้
อาจจะกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนโดยรวมเพราะสิบสี่ตุลาคมไม่ใช่วันหยุดนะคะ
อีกทั้งบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีสถานศึกษาสถานราชการจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยสั่งการให้ตำรวจจราจรวางกำลังเตรียมความพร้อมตั้งแต่ สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสี่
คือกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขานัดกันสิบสี่นาฬิกาบ่ายสองใช่ไหมคะ
แต่ว่าความพร้อมเรื่องของการจราจรต่างการเคลียร์พื้นที่เนี่ยนัดกันตั้งแต่สิบโมงค่ะ
ส่วนเรื่องการดูแลการจราจรเพิ่มเติมเนี่ยนะคะทางตำรวจค่ะ
แนะนำให้ประชาชนนี่ท่านดูนะคะกราฟิกหน้าจอ
แนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางการจราจรโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยห้าเส้นทางหลัก คือ ครับ
ถนนราชดำเนินกลางถนนดินสอถนนตะนาวถนนหลานหลวง
และสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะทางตำรวจจะเน้นให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
อยู่ที่บริเวณฟุตบาทนะคะ
ถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมาเป็นจำนวนมากก็จะลงพื้นที่
ก็จะมีการปิดการจราจรแบ่งเป็นสองระดับก็คือหนึ่ง
ปิดการจราจรถนนราชดำเนินตั้งแต่แยกคอกวัวถึงแยกป้อมมหาการ
ถนนดินสอตั้งแต่แยกอนุสวรีประชาธิปไตยถึงแยกสะพานวันชาติ
ระดับที่สองค่ะจะมีการขยายการปิดการจราจรไปที่แยก ผ่านพิภพลีลา
ส่วนกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมมีการเคลื่อนไหวนะคะคุณผู้ชม
เบื้องต้นยืนยันมาแล้วนะคะว่าตำรวจบอกว่าจะไม่ใช้วิธีการ
ปิดการจราจรแต่จะปิดการจราจรชั่วคราว
เป็นหลักเป็นช่วงนะคะ ครับ
เลขาสมชมั่นใจม็อบมาไม่ถึงหมื่น
ตำรวจร้อยกองร้อยถ้าคูณดูก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นายนะครับ
พุทธอิสระนัดไปลานพระรูปครับ
นี่คือทั้งหมดของไทยรัฐทีวีในวันนี้